คุณผู้ชมครับการซ้อมย่อยครั้งที่สอง
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล
อดุลยเดชบรมนาศบอพิษวันนี้เสร็จสิ้นไป

ประชาชนที่ไปร่วมชม
การซ้อมริ้วขบวนถึงกับหลั่งน้ำตาครับ

สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

เป็นการส่วนพระองค์ไปทรงร่วมซ้อมในริ้วขบวนด้วยครับ

เฝ้ารอชมการซ้อมในครั้งนี้ถึงกับหลั่งน้ำตา
ขณะริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศเคลื่อนผ่าน

ขณะเดียวกันก็รู้สึกปราบปลื้มใจ
ที่ได้ชื่นชมพระบรมีของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

ประดิษฐานในบุษบกพระมหาพิชัยราชรส
ยังพระเมรุมาตรภายในมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เราไปฟังเสียงของประชาชนที่มีโอกาสได้ไปชม
การซ้อมริ้วขบวนในครั้งนี้ครับ
เห็นไกลนะแต่ก็ประทับใจท่าน
ปิติมากที่ได้เข้าเฝ้าใกล้เพราะว่า
เราก็เคยได้เห็นพระราชกร
ณียกิจของท่านมาเนิ่นนานแล้ว

ท่าน สมเด็จพระเทพท่านเดิน
ตามรอยของพ่อของท่านและก็ สร้างความ
ดีไว้ให้ เราได้เห็น ถึงท่านจะ
ไม่อยู่แต่ความดีของท่านอยู่

ต้องทำความดีอันนี้ก็

ทางถ่ายทอดสดของไทยรัฐ
ท่าน แบบเห็นแล้วแบบอยากจะร้องไห้จริงคือป้าต้องบอกว่าปลื้ม

ที่สุดที่วันนี้ได้ตัดสินใจมาร่วมชมพิธีซ้อม และในช่วง

ทรงเป็นผู้บังคับกองทหาร
เกียรติยศประกอบริ้วขบวนที่หกด้วยซึ่ง

ห้าร้อยหกสิบ หลังพระราช

ศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมา

พิษเสร็จสิ้นแล้ว โดยจะเชิญพระบรมราช
สรีลังคารจากพระศรีรัตนาเจ
ดีวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรม

ที่ฐานพุทธบัลลังพระพุทธ
อังคีรสพระประธานพระอุโบสถ

ชินศรีพระประธานพระอุโบสถ

วรวิหารสำหรับการซ้อม

ขึ้นอีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับ